ค่ะเรื่องนี้เนี่ยต้องตามกันต่อนะคุณผู้ชม

เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่ทนายตั้มเนี่ย

ในข้อหาของการเบิกความอันเป็นเท็จ
ในการไต่สวนคำร้องฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราก็มีการไปถามด้วยว่ารู้สึกยังไง

หลังจากที่ทนายตั้มไปฟ้องแล้ว

คือไต่สวนฉุกเฉินเรื่องของการขออายัดเงิน

จริงใครที่เป็นคนถูกหวยตัวจริงเนี่ย

แต่ปรากฏว่าครูปีชาไปขออายัดเงิน๒๕ล้านไว้ก่อน
ดังนั้นตอนนี้เงินยังไม่ตกอยู่ในมือใครนะ

ยังไม่มีใครสามารถนำเงินไปใช้ได้นะฮะ
แล้วก็เมื่อวันพฤหัสสบดีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทนายสิทธาก็พาทางลุงจรูนไปฟ้องเป็นคดีอาญานะ
จะเอาผิดกับทั้งครูปรีชาทั้งเจ๊บ้าบินแล้วก็เจ๊พัด

คุณแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยทางด้านฝั่งทนายวรยุทธ์ของฝั่งครูปีชาเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าฟ้องร้องเรื่องเบิกความอันเป็นเท็จในการไต่สวนคำร้องฉุกเฉินเนี่ย
ทำไมล่ะมันมีสี่คนจริงไม่ได้มีแค่สามคนเพราะยังมีตำรวจอีกนายนึงด้วย
แต่ทำไมเลือกที่จะฟ้องแค่สามคนคือครูปรีชาเจ๊บ้าบินและเจ๊พัด

คือให้พยานคนอื่นกลัวว่าถ้าเกิดว่ามาเบิกความก็อาจจะโดนเหมือนสามคนนี้
เรื่องนี้เนี่ยนะทางด้านทนายตั้มเขาก็บอกบอกว่า
ก็ที่ไม่ได้ฟ้องตำรวจอีกนายนึงเนี่ย
เพราะว่าตำรวจที่ถูกเบิกตัวไปเป็นพยานนั้นไม่เข้าข่ายกับความผิด
แต่สามคนนี้เข้าข่ายก็เลยฟ้อง
ที่ตำบลบ้านเหนือเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
ไปเจอเจ๊บ้าบินนะเจ๊บ้าบินเนี่ยมาตั้งแผงขายสลาก
กับผู้ค้ารายอื่นๆอีกสี่ราย แล้วก็เจ๊เกียวก็มาด้วย
แต่เจ๊พัดเจ๊พัดให้ลูกชายมาขายแทน
เจ๊บ้าบินก็บอกกับผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวถาม
พอเป็นยังไงหลังจากที่ทนายตั้มไปฟ้องจะยังไงต่อ
บ้าบินบอกว่าหลังจากนี้จะสู้คดี

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าสิ่งที่ออกจากปากเจ๊ไปเนี่ย
มันคือความจริงและของจริงยังไงก็คือของจริงอย่างแน่นอน
ฟังเสียงค่ะ อันนี้ความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเท็จ อันนั้นเตรียมตัวไว้เลย สั่งลูกสั่งเมียไว้เลย อันนั้นน่ะเท็จแน่ จริง นั่นละเรื่องเท็จ อ่าป้ายังยืนยันเหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะลูก ไม่เปลี่ยนแปลง ทองก็คือทอง ครับ หลังจากที่ไป
ตลาดเรดซิตี้แล้วเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็เอาแวะไปหน่อยจะไปถามครูปรีชาซะหน่อยว่าเป็นยังไงก็ไปที่บ้าน ทีนี้ไปถึงเนี่ยก็พบว่าครูปรีชาไม่ได้อยู่บ้านที่ กาญจนบุรี แต่ว่าอยู่บ้านที่กรุงเทพมหานครนะคะ ครับ อืมครับ